มาดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องการตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาการแก้ไขรัฐ
ธรรมนูญนะครับพรรคประชาธิปัตย์จะเสนอชื่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
อดีตหัวหน้าพักให้เป็นประธานคณะกรรมธิการ
แต่ว่าพลังประชารัฐในฐานะแก่นำรัฐบาลบอกว่า
นี่เป็นโคต้าของพรรคแก่นำนะครับ
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
หนึ่งในยติด่วนที่เจาะคิวเข้าสู่การพิจารณา
ของที่ประชุมสภาพผู้แทนรัศดร
คือขอให้ตั้งคณะกรรมธิการวิสามัน

และวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อย
ที่เสนอโดยสองพักการเมืองฝ่ายค้าน
แต่ข้อถกเถียงก่อนที่คณะกรรมธิการชุดนี้จะเกิดขึ้น
คือจะมีสัดส่วนใดของพักการเมืองเข้ามาทำหน้าที่
โดยเฉพาะตำแหน่งประธานที่พักประชาธิปัตย
มีมติเสนอชื่อนายอภิษฎเวชาชีวะ
อดีตนายกรัฐมนตรีมารับหน้าที่นี้
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีระบุ
ไม่ขัดข้องหรือก้าวกายหากเป็นนายอภิษฎจริง
ทั้งหมดเป็นเรื่องของสภาที่ต้องไปตกลงกันเอง ผมไม่ได้ ไปขัดข้องเกี่ยวข้องอะไรตรงนี้อยู่แล้วนะใครจะเป็นก็เป็นไปเถอะผม นะเป็นเรื่องของการทำงานของ
ต่างจากแก่นำพักพลังประชารัฐอีกหลายคน

ว่าผู้ทำหน้าที่ประธานควรมาจากพลังประชารัฐ
ซึ่งมีเสียงข้างมากในพักร่วมรัฐบาล
ขณะที่นายสมศักดิ์เทพสุธินเชื่อว่า
นายอภิษฎคงไม่รับตำแหน่งนี้
เพราะการเสนอชื่อโดยพักประชาธิปัตย์
เป็นเพียงการแสดงจุดยืนทางการเมืองของพรรคการเมืองเท่านั้น มองว่าโควต้านี้ควรเป็นของพรรคพลังประชารัฐไหมครับ ก็ ก็คงไม่ถึง
ขนาดนั้นนะนะแต่ว่าผมคิดว่าท่านอภิสิทธิ์คงคงไม่รับนะในเรื่องนี้เพราะเพราะมันยังไม่ได้เป็นเรื่องของว่าจะไปแก้มาตราไหนอย่างไรเป็นเพียงเริ่มต้นว่าจะแก้หรือไม่แก้นะครับเขาคงไม่ ไม่เอา ผู้ใหญ่เข้ามา
ด้านนายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ระบุ
นายอภิษฎเป็นผู้มีประสบการณ์

และปรณีประนอมเรื่องที่เป็นประโยชน์
สามารถดึงความเห็นของทุกภาคส่วนในสังคมออกมาได้
ส่วนจะเห็นด้วยหรือไม่วิบรัฐบาลต้องพูดคุยกัน
ไม่ใช่พูดคุยในเชิงมิติอำนาจเพียงอย่างเดียว

และผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เข้าชี้แจงเป็นครั้งที่สองถึงความชอบทำในการทำหน้าที่
โดยคณะกรรมธิการปปชสภาผู้แทนรัศดร
วันนี้ทั้งสองคนได้ส่งหนังสือชี้แจงเป็นลายลักษณอักษรอีกครั้ง
ยืนยันทำทุกอย่างถูกต้อง
ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ประธานคณะกรรมธิการ
ระบุการให้เหตุผลติดภารกิจประชุมคอรมอลเป็นเรื่องที่รับฟังได้
แต่จะมีหนังสือแจ้งให้ชี้แจงมาอีกครั้ง
ที่เตรียมทำหน้าที่กรรมธิการชุดนี้
ยืนยันจะเดินหน้ารื้อมติเดิมของกรรมธิการ
ว่าสุ่มเสี่ยงขัดต่อรัฐธรรมนูลหรือไม่
ขณะที่นางสาวปรินาเตรียมเสนอกรรมธิการ
สมัยที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน